เอาล่ะไปดูอีกหนึ่งเมนูนะครับ
โอ้โหเมนูนี้เนี่ยบอกเลยว่าเป็นเมนูที่มันแบบผสมผสานหลากหลายวัฒนธรรม

อยู่ที่ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่
เดี๋ยวไปดูกันหน่อยชื่อว่าเมนูข้าวฟืนถั่วยูนาน
ฮะ ข้าวฟืนถั่วยูนานเหรอคะ

ชื่ออาจจะดูแปลกนะครับที่เรียกว่าข้าวฟืนถั่วยูนานเป็นรสเด็ดเลยล่ะครับ
เขาว่ากันอย่างนั้นของร้านซารีมะขายอยู่ในบริเวณหน้ามัศยิตบ้านห่อ
ถนนเจริญประเทศซอยหนึ่งตำบล ช้าง คลานอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับ แล้ว ข้าวฟืนนี่คืออะไรครับเนี่ยครับ
ร้านนี้เป็นร้านของพี่น้องชาวไทยมุสลิมหนึ่งเดียวในเชียงใหม่ที่เปิดขายมานานกว่า สามสิบ ปี
เจ้าของร้านคนปัจจุบันเป็นรุ่นที่สามแล้วนะครับ
เมนูเนี่ยนะครับข้าวฟืนถั่วเนี่ยจะมาทำมาจากถั่วเหลืองล้วนเลย
นำไปแช่น้ำก่อนแล้วบดให้ละเอียดจากนั้นกรองเอาแต่น้ำแล้วนำไปเคี่ยวจนเริ่มจับตัวเป็นก้อน
รสชาติจะเค็มๆปลาแรมจากนั้นก็นำมาปรุงรสด้วยซอสพริกและน้ำปลานะครับตามความชอบเลย
ซึ่งทางร้านเนี่ยขายข้าวฟืนถั่วอยู่สองแบบ
แบบแรกก็คือแบบเย็นกินแล้วเย็นสบายใจ

กินแบบร้อนก็ได้สดน้ำคล่องคลอดี
ราคาชามละสามสิบบาทและพิเศษชามละสี่สิบบาทเท่านั้นครับ
ก็มีสองแบบมีร้อนข้าวฟืนเย็นนะคะ แล้วก็ข้าวฟืนร้อน ข้าวฟืนเย็นก็เอาถั่วนะคะเอาถั่วมาทำให้มันกระด้าง ข้าวข้าวฟืนเย็นเป็นยังไงครับ
ให้มันเหมือนวุ้นเส้นเหมือนวุ้นแล้วก็ใส่เครื่องปรุง
อันนี้จะแบบเย็น ถ้าแบบร้อนก็เป็นซุปร้อนนะคะ

วันหนึ่งขายประมาณกี่ถ้วยถ้าเป็นศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเยอะหน่อย อืม
ถ้าจะไปทานศุกร์เสาร์อาทิตย์คนเยอะหน่อยนะ
เพราะฉะนั้นต้องวางแผนการเดินทางไปทานให้ดีนะครับ
เอาล่ะหากคุณผู้ชมแวะไปเที่ยวที่เชียงใหม่ก็ไปลองชิมกันได้
ข้าวฟืนถั่วยูนานรสชาติเขาบอกว่าอร่อยมากเลยทีเดียว
แล้วก็ร้านจะเปิดให้บริการในวันอังคารถึงวันอาทิตย์และหยุดวันจันทร์นะจ๊ะ

น่าทานเหมือนกันเป็นอีกหนึ่งอาหารพื้นเมืองพื้นบ้านนะ
ก็ไม่ค่อยคุ้นอีกเหมือนกันใครที่อยู่นอกเหนือพื้นที่นั้นนะคะ